มีเรื่องมาเตือนกันค่ะนักแสดงหนุ่มค่ะคุณเป๊กเปรมณัชนะคะ
ได้มีการโพสต์คลิปเอ็กซาเรย์ค่ะว่าตัวเองเนี่ย
เปลือกหอยเชลบาดคอคือเขากินเข้าไปแล้วเหมือนกับมีเปลือกติดอยู่อะค่ะ
ครับโอ้โหจนคออักเสบกลืนน้ำลายไม่ได้เลยนะคะนี่ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามคุณเป๊กค่ะวีดีโอคอลไปถามเลยนะคะ
ตอนนี้คุณเป๊กเปรมมณัฐอยู่ระหว่างทริปดำน้ำ
ที่จังหวัดสตูนกับภรรยาคุณนิวนภศรนะคะคุณเป๊กก็เล่าให้ฟัง
นี่ค่ะบอกว่าสักพักแล้วเจ็บคอครับ
กลืนน้ำลายไม่ได้เลยนะคะพอดึกนี่โอ้โหอาการหนักเลย
ให้ภรรยาพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
พอเอ็กซาเรย์ออกมาเจอแผลที่คอจริง
อาจจะเกิดจากเศษเปลือกหอยเชลตกลงไปในคอ

คุณเป๊กเลยบอกว่ามันอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กนะ
แต่คุณหมอบอกว่าถ้ามันลงไปลึกกว่านี้
หายใจไม่ออกอาจจะถึงขั้นตายเลยนะ

คุณเป๊กกับภรรยาไปดำน้ำนะคะที่เกาะแล้วมันไกลอะค่ะ
เดินทางลำบากคุณเป๊กเลยบอกว่ากลัวตายพูดตรงเลย
แล้วไปหาหมอก่อนก็เลยโพสต์เรื่องนี้เอาไว้เพื่อเตือนค่ะ
ผมว่าก็แค่อยากจะให้ทุกคนแบบ ระมัดระวังหน่อยละกัน
มันก็มันก็มันถามว่ามันเหมือนเป็นเรื่องเล็กถ้าสุดท้าย
แล้วมันไปบาดแถวเขาบอกว่าใกล้หลอดลม
ถ้ามันเกิดเหตุถึงแบบขนาดกลืนน้ำลายไม่ได้
คือแบบอันตรายถึงชีวิตได้ ตอนนี้ก็ยังเจ็บๆอยู่นะฮะ แต่ไปหาคุณหมอแล้วขอให้หายเร็วๆนะครับคุณเป๊กครับ ใช่ค่ะ